ไปท่องเที่ยวกันเวลาขับรถขับราก็อย่าหัวร้อน

ที่เพชรชบูรณ์ครับคนขับรถทัวร์นะ

ฟาดใส่คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
อ้างว่าถูกขับรถปาดหน้าแล้วก็โดนท้าทาย
ตำรวจสพวิเชียบุรีอำเภอวิเชียบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ได้รับแจ้งเหตุรถเฉียวชนกันระหว่าง
รถพ่วงสิบแปดล้อกับรถทัวร์บริษัทเพชรประเสริฐ
และคนขับรถทั้งสองคนเนี่ยทั้งสองคันเนี่ยนะฮะ
ก็ลงมาทะเลาะวิวาดกัน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนครับบนถนนสายยี่สิบ
ถนนลมศักดิ์ขอไปครับ
สระบุรีหล่มศักดิ์ขาเข้าเพชรบูรณ์
หมู่ที่แปดหน้าโรงเรียนบ้านเข็มทอง
ตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
จึงรีบประสานไปยังหน่วยกู้ภัยร่วมกับตันยู

ที่เกิดเหตุพบรถโดยสารประจำทางกรุงเทพภูเรือ
ท้ายรถมีร่องรอยการเฉียวชนแล้วก็พบรถพ่วงสิบแปดล้อ
ซึ่งมีนายนิรุธสุพรรณอายุ ยี่สิบห้า ปีขับมาคนเดียว
ตัวนายนิรุธเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ไทยทอยครับมีเลือดออกด้วย
เนื่องจากถูกของแข็งฟาดเข้าอย่างแรง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิเชียรบุรีไปก่อนแล้ว
แล้วก็ไปพบอีกคนนึงนายธนพลเปรมทองอายุสี่สิบปี
คนนี้เป็นคนขับรถทัวร์ครับคุณผู้ชมครับ
เขาเล่าบอกว่าขับรถมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเพชรบูรณ์นะ
แล้วก็จอดรถให้ผู้โดยสารลงที่ตำบลสามแยก
จากนั้นก็ขับรถเนี่ยแล่นอยู่เลนซ้ายตามปกติ
จู่ครับมีรถพ่วงสิบแปดล้อขับตีคู่ขึ้นมา
ขับสายไปสายมาในลักษณะอันตราย
นายธนพลจึงบีบแตร่เตือนไป
เขาคิดว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นสาเหตุ
ให้นิรุธคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อไม่พอใจครับ

เขาขับเหวี่ยงท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อใส่รถทัวร์

ทำให้ผู้โดยสารที่นั่งมาเต็มคันตกใจพากันหวีดร้องครับ
ขณะที่นายนิรุธคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อก็พยายาม
ยังจะขับรถปาดหน้าไม่ยอมหยุด
นายธนพลจึงตัดสินใจขับรถไปจอดด้านหน้า

จังหวะนั้นเนี่ยนายนิรุธก็ลงมาจากรถ
ปรีตรงเข้ามาต่อว่าเลยนะครับ
แถมจะขึ้นมาหาเรื่องบนรถด้วย

แต่เนื่องจากบนรถเนี่ยผู้โดยสารเต็มคัน
ธนพลเขาบอกว่ากลัวผู้โดยสารจะโดนลูกหลง

ก็เลยคว้าท่อนเหล็กสำหรับเคาะยางรถ
คงเคยเห็นรถใหญ่เขาจะมีท่อนเหล็กไว้เคาะยางรถนะครับ

ตำรวจจะสอบสวนความจริงใหม่นะฮะ

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและดำเนินคดีต่อไป

ไม่ได้ถูกท้ายรถพ่วงสะบัดมา

ผมว่าเจอแบบนี้นะปล่อยเขาไปเถอะ

บนรถนะฮะปล่อยไปเถอะครับ